เรื่องต่อไปก็อยู่บนท้องถนนแล้วกันเนาะครับ

ให้น้องตัวนี้ข้ามถนนอย่างปลอดภัยกันหน่อยนะคะ

หวาดเสียวไหม ค่อมไป มันจะรอดไหมอะ
โอ้ย อุ้ยอีกนิดเดียว โอ้ยหวาดเสียวอะ
อาจจะไม่เห็นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็
ไม่รู้อะ มันคืองูจริงคุณแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนึ่งใช่ไหม มันคืองู
แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็คงลุ้นอะเขาคงแบบ
สงสารงูอะจะไปช่วยก็จะกระไรอยู่ถูกป่ะ

แล้วรถก็วิ่งกันเร็วด้วยทำยังไงดี
เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายค่ะ
เพื่อจะได้รู้ว่า ยังไงดีมันตื่นเต้นลุ้นหน่อยว่างูน้องจะรอดไหม

งูตัวนี้มันก็ดึ๊บข้ามถนนได้สำเร็จค่ะคุณ
ปลอดภัยนะคะไม่โดนรถเหยียบนะคะ
ซึ่งโหบอกเลยเจ้าของคลิปที่เขาถ่ายเขาลุ้นไปด้วยจริง
เขายืนรอยืนเฝ้าจนมันข้ามถนนเสร็จอะคุณ